คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของการชุมนุม
คือวันนี้ ยี่สิบ สิงหาคมกลุ่มผู้ชุมนุม

เช้าขึ้น ตั้งแต่ สิบโมงเช้าที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
แล้วก็มีการจัดกิจกรรมคาร์มอบสัญจรยื่นหนังสือทะลุโลก

เปิดโปรงทรราชให้ต่างชาติได้รับรู้นะครับ
และแน่นอนวันนี้จะเคลื่อนไปสถานทูตต่างๆด้วยนะครับ
ดังนั้นติดตามการรายงานได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ติดตามความคืบหน้าการชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้านี้เลยนะฮะ

ลุฟ้าใช่ค่ะวันนี้คุณทะลุฟ้าเนี่ยก็มีการนัดหมายกันนะคะ
ช่วงเช้าค่ะก็มีการรวมตัวกันตั้งที่อนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะคุณสุดสกุลคุณอาริยาค่ะ

ตอนนี้ค่ะขบวนเนี่ยก็วิ่งทาง

แล้วก็ใกล้จะถึงตรงแยกประตูน้ำ
นะคะวัตถุประสงค์จุดหมายแรกอย่างที่บอกไปนะคะ
ก็จะไปสถานทูตสวิสเตอร์แลนด์นะคะเพื่อหนังสือค่ะ
วันนี้นะคะบรรยากาศของการรวมตัวของมวลชนเนี่ยค่ะ
คุณสืบสกุลคุณอารยาค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีมาร่วมกันเยอะเลยนะคะ
ก็นำหน้าด้วยขบวนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
แล้วก็จะมีรถเครื่องขยายเสียงของกลุ่มทะลุฟ้านะคะ
อยู่ตรงกลางขบวนค่ะแล้วก็มีการ ตั้งขบวนเป็นรูป
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสถานทูต
รวมถึงก็มีการโบกทงสัญลักษณ
แล้วก็บีบแตรเป็นระยะนะคะ
เพื่อเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ด้วยค่ะ
นะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นการเคลื่อนขบวนใช่ไหมฮะ

ใช่ค่ะเพิ่งเริ่มออกจากอนุสาวรีชัยมาตอนสิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงนิดนิด

ก็ถือว่าไม่เกินจากเวลาที่ทางกลุ่มได้นัดหมายนะคะ
เพราะว่านัดหมายไว้ว่าจุดแรกเนี่ย
จะเคลื่อนขบวน สิบเอ็ด โมงไปสถานทูตสวิสเซอร์แลนด์
ก็จะไปสถานทูตสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ในช่วงสถานทูตสุดท้ายก็คือจะไปสถานทูตจีน
วันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหว
ในรูปแบบของคาร์มอบค่ะคุณสืบสกุลคุณอารยาค่ะ นะครับ
ในเบื้องต้นตามกำหนดของเขา

แต่ว่าทีนี้เรื่องของหลังจากไปสถานทูตจีนเสร็จแล้ว
เขามีการวางแผนกันในการที่จะไปชุมนุมที่ไหนต่อไหมฮะ

คือทางกลุ่มเนี่ยค่ะยังไม่ยังไม่ได้บอกชัดเจนนะคะคุณสืบสกุลค่ะ
แต่อย่างที่หลายคนก็น่าจะเป็นห่วงนะคะว่า
เพราะทุกวันเนี่ยก็มีการรวมกลุ่มกัน
ตรงแยกดินแดงซึ่งก็มีการปะทะกันทุกวันเลย
วันนี้ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าทางกลุ่มอิสระ

เขาจะไปรวมตัวกันตรงนั้นเรียกร้องเชิงสัญลักษณ์อีกหรือเปล่า

ดิฉันก็ได้มีการพูดคุยกับเยาวชนหลายคน
เขาก็ยืนยันว่าเขาก็ยังจะมาเคลื่อนไหว
ตรงหน้าตรงแยกดินแดงทุกวัน
นะคะเป็นการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มทะลุฟ้า
กลุ่มราศดรอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะนั่นเป็นกลุ่มอิสระ
แต่ว่าวันนี้คือขบวนของทะลุฟ้า
ก็ทำกิจกรรมต่อเนื่อง
อย่างเมื่อวานก็มีการทำกิจกรรมที่

ก็มีการทำกิจกรรมเคลื่อนคาร์มอบอะค่ะ
นะครับก็การจราจรช่วงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
แถวเส้นทางที่ทางผู้ชุมนุมขับเคลื่อนผ่านไป
การจราจรก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ติดขัดมาก
นะคะคุณสืบสกุลค่ะเพราะว่ามีการนำขบวน
ด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะใช้ถนนประมาณสองสามช่องทาง
ขบวนมอเตอร์ไซค์ก็จะนำหน้า
ก็มีพงแล้วก็มีการบีบแตร
ข้างหลังก็จะเป็นคาร์มอฟรถยนต์ที่ตามมา
แต่ว่าช่วงท้ายก็อาจจะจราจรติดขัดนิดนึง

ก็เนื่องจากว่ารูปขบวนเนี่ยก็มีการเคลื่อนตัวช้าค่ะ

ก็เหมือนเดิมใช่ไหมฮะที่เขาตั้งไว้ใช่ไหมฮะอย่างไปที่สวิสเตอร์แลนด์เนี่ย
เรื่องของขัดต่อสนที่สัญญาเจนีวาที่ประเทศไทยลงนาม
กับประเทศสวิสเตอร์แลนด์แล้วก็ประเทศที่เกี่ยวข้อง
อันนี้ถูกต้องไหมฮะยังเป็นจุดมุ่งหมายเดิม
วันนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของข้อเรียกร้อง
แต่ละสถานทูตนะคะที่ไปเนี่ยก็จะมีการระบุชัดเจนเลยค่ะของกลุ่มทะลุฟ้าซึ่งแต่
ต่างจากทุกวันนะคะทุกวันนี้ในการทำกิจกรรมที่
อนุสาวรีประชาธิปไตยเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องของ
การทำงานของรัฐบาลเรื่องของจุดยืนเรื่องของประชาธิปไตย
แต่วันนี้ก็จะมีความพิเศษเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ขึ้นมาค่ะมาเพื่อที่จะสะท้อนให้ประชาชนได้เห็นว่าเนี่ย
ทะลุฟ้าก็ได้มีการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าต่อเนื่องนะคะ
เห็นว่าอย่างสถานทูตอเมริกากับจีน
แล้วก็จะไปเรียกร้องเรื่องของวัคซีนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นสถานการณ์ในช่วงนี้เลยค่ะ
คุณสืบสกุลคุณอารยาค่ะที่ มวลชนแกนนำหลายหลายคนของทะลุฟ้าที่
ที่จะเป็นรุ่นก่อนที่ตอนนี้เนี่ยที่ยังถูกดำเนินคดีอยู่
เขาก็ยืนยันมาตลอดนะคะว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่ง
ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยได้มารวมตัวกันชุมนุมเพื่อที่จะเรียกร้องนะคะ ครับ
ครับถ้ามีบรรยากาศอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
ก็คุณสิริวัลรายงานเข้ามาได้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรา
คุณผู้ชมจะได้ทราบขอบคุณในช่วงนี้ก่อนนะครับคุณสิริวัลครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการเรียกร้องไปยังสถานทูต
เรื่องของวัคซีนอย่างไปสถานทูตอเมริกา
ก็จะเรียกร้องเกี่ยวกับการจัดสรรวัคซีน
ที่ได้รับมอบจากอเมริกาแน่นอนไฟเซอร์
ไฟเซอร์ถ้าไม่ถึงบุคลากรด่านหน้าทางกลุ่มทะลุฟ้า
เขาก็จะไปแจ้งต่อทางสารทูตอเมริกานะครับ
ส่วนไปสถานทูตจีนตอนบ่ายสามก็เรียกร้องเกี่ยวกับกรณี
ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนของจีนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนโดส
บอกว่าเป็นวัคซีนที่คุณภาพต่ำ
ไม่สามารถรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าได้
อันนี้คือจุดมุ่งหมายในการที่กลุ่มทะลุฟ้าและผู้ชุมนุม
ก็มีการคาร์มอบไปยังสถานทูตต่างนะครับ

คือณตอนนี้ยังไม่ได้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายอะไร
ถ้าเกิดว่าเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผู้สื่อข่าวรายงานมาให้ได้ทราบกันด้วยนะคะ